สำหรับเมนูเส้นร้านต่อไปเรียกได้ว่าเป็นต้นตำรับก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมูลเหล็กที่สร้างตำนานแบรนด์ก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่โด่งดังไปทั่วประเทศ
ตำนานและความสำเร็จนี้เกิดขึ้นได้ยังไงไปสืบสาวเรื่องราวพร้อมคุณน็อตเลยดีกว่า
ค่ะ สวัสดีครับคุณป้าสุนีครับ

วัดดงมูลเหล็กเลยใช่ไหมครับผมเปิดมา

ปัจจุบันก็ประมาณหกสิบสองปีแล้ว

คือตอนนี้ที่เราเห็นก๋วยเตี๋ยววัดดงมูลเยอะแยะมากมายเนี่ย

มันเป็นชื่อวัดจดลิขสิทธิ์ไม่ได้
ถ้าชื่อก๋วยเตี๋ยวคุณป้าสุนีวัดดงเหล็กอาจจะได้นะ
จดได้แต่นี่มันเพราะว่าตั้งคุณหมอตั้งมาให้อะ
ตั้งมาจากก๋วยเตี๋ยววัดดงมูลเหล็กอะแล้วนี่มันคิดไม่ถึงว่าจะมาตั้งเป็นชื่อ
เมื่อสมัยก่อนนะเนอะเรานึกไม่ถึงเนอะ
เพราะว่าสมัยก่อนอยู่ที่วัดดงก็ท่านหมอจากศิริราช แล้วก็นักศึกษาธรรมศาสตร์ไปทาน ศิริราชครับ

ท่านหมอบอกเออตั้งให้กันแล้วกันเป็นวัดดมบุญเหล็ก

ถามถึงจุดเริ่มต้นของการมาเปิดก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมูเหล็กก่อนว่าเริ่มต้นได้อย่างไรครับ
แล้วนะ ครับ แล้วตอนนี้ก็ไปช่วยเขาขายอะช่วยเขาขายก๋วยเตี๋ยว
เป็นคนจีนด้วยกันอ่าฮะอันนี้ก็เห็นเขาขายก็เออว่าเขาขายดีนะ
เขาก็เลยกลับมาพิสูจน์ค้นพิสูจน์ว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ต้มเนื้ออย่างนี้ให้อร่อย
เป็นคนชอบทานเนื้อไง อ๋อ
ข้าวต้มมื้อให้อร่อยแล้วทำไปทำมาตอนนี้ก็เลยมาต้มกินที่บ้าน
ใช้เวลานานมากกว่าจะได้สูตรที่อร่อยและถูกใจเนี่ย
สมัยก่อนทำไปขายไปมันก็คงไม่นานเท่าไหร่เนอะ
อ๋อหมายถึงว่าพอคิดจะทำปุ๊บก็ทำเลยแล้วก็ค่อยพัฒนาสูตรไปเรื่อย
เปิดมาตั้งแต่แรกแรกสมัยก่อนก็หาบหาบเล่ไปเรื่อย หาบขายที่เนี่ยที่ที่ที่ทหารเรือเนี่ย
อ๋อขายดีไหมเมื่อก่อนขายดีไหม
เขาวันก็หาบไปหาบหนึ่งเขาก็กลับมาบ่ายๆก็กลับมาแล้ว
อ๋อเหรอบ่ายก็เสร็จแล้วหมดแล้ว ได้

ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแกหิ้วถาหิ้วถาไอ้ชามไปสองถังอะ

ในหลวงสั่งเข้าไปทำในวัง
ตกใจเลยนะมาเข้ามาแล้วก็ทางกำลังเล็กๆไม่ใช่ว่าเดินดี
ก็บอกว่าให้ไปทำในวังรู้มันไปยังไงร้องไห้เลย ไม่รู้ ร้องไห้เลย
โหรู้สึกดีใจด้วยรู้สึกตกทีแรกสั่งบอกทำไปวางตกใจเลยอะ ครับผม
แล้วก็มาหลังๆก็มีหม่อมทรศรีสิ

นี่แหละค่ะเฮียวิชัยเจ้าของสูตรก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมูลเหล็กตัวจริงเสียงจริง
ที่เริ่มจับกิจการขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาตั้งแต่อายุยี่สิบต้น
จนปัจจุบันนี้เฮียวิชัยอายุ แปดสิบเก้า ปีแล้ว ก็ยังมาลงมือทำน้ำซุป
และลวกก๋วยเตี๋ยวด้วยตัวเองอยู่ทุกวันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ
ที่รสชาติก๋วยเตี๋ยวเนื้อของที่ร้านยังอร่อยไม่เปลี่ยนแปลง
แถมดูลีลาท่าทางคล่องแคล่วแข็งแรงแบบนี้ใครจะเชื่อล่ะคะว่าย่างเข้าเลขเก้าแล้ว
แหม่แปดสิบเก้ายังแจ๋วจริงๆเลยนะคะเนี่ยเฮียวิชัย
งั้นเริ่มจากน้ำซุปก่อนดีกว่านะครับตัวน้ำซุปนี่เรามีส่วนผสมของอะไรบ้างครับ
มีกระดูกวัวที่เป็นหน้าแข้ง ค่ะ ใช้เฉพาะหน้าแข้ง
ทำไมต้องใช้หน้าแข้งอะครับ เพราะว่าหน้าแข้งข้างในมันมีอะไร
มีไขกระดูกเยอะเออมีไขกระดูกเยอะมันจะน้ำจะจะอร่อย
ซึมซับเข้าไปในน้ำ อืมนี่พูดไปในน้ำลายไหลไป ให้มันอยู่ในนี้หมด
เพราะตอนนี้กลิ่นของน้ำซุปนะฮะและกลิ่นของเครื่องเทศต่างนี่มันหอมจริงนะครับผม
มาดูในส่วนผสมแล้วมีเนื้ออะไรอีกนี่เนื้ออะไร
อ่านี่เนื้อเปื่อยค่ะเนื้อเปื่อย จากจาก ชิ้นนี้ อ่าจากตัวนี้แหละค่ะใช่ นี่เอ็นค่ะเอ็นเอ็นแก้ว ค่ะเอ็น แก้ว อ่าต้ม น้ำนี้เหมือนกัน อยู่ตรง นี้หมด อยู่นี้หมด อันนี้เนื้อเปื่อยก็คือตัวนี้แหละ นี่แหละฮะ อันนี้เอ็นแก้ว วิธีการ ก็เหมือนกันต้มในน้ำซุป เดียวกัน คือเนื้อทุกชนิดเนี่ยเราจะต้มในน้ำ ซุป ใช่ไหมครับผมในก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยเรามีเนื้อส่วนไหนใส่บ้าง มีเนื้อสดก็มีส่วนมีลูกมะพร้าว แล้วก็อ่ามีสัน หก ลูกมะพร้าวเรามีเนื้อทั้งหมดกี่ชนิด หกชนิดใส่ในก๋วยเตี๋ยวเนื้อรวมนะ ฮะตอนนี้ได้ยิน จ้ะ
มีเนื้อชนิดใหม่ด้วย ที่เป็น แบบพรีเมียม หน่อยพิเศษหน่อย อันนี้คือน่องลาย ตัวหนึ่งมีแค่สองเส้นเท่านั้น เส้นประมาณแค่นี้ อันนี้คือส่วนที่อร่อยที่สุด นี่ต้น จ้ะ นี่ก็นี่เป็นน่องลายโกเบ จ้ะตัวหนึ่งมีอยู่สองเส้นเท่านั้นนะ เส้นขนาดนี้ เออ ใช่ นี่ลวกนิดหน่อยนะลวกนิดหน่อยเนื้อจะกรอบ อ่าโกเบ ต้องลองกินว่า เป็นยังไงใช่ ใอันนี้อะไรครับ โกเบก็ คือเนื้อ เรา จะเลือกเนื้อดีๆเข้ามาจะ ไม่มีการปรุงรสอะไรทั้งสิ้น ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลย ยังมีอีกอย่างนะคุณแม่ครับในเรื่องของพริกดอง ช่ที่นี่หรอกที่นี่ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลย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

อะไรเพิ่มไหม ไม่ต้องปรุงเลยก็เมื่อกี้ก็ปรุงมาแล้วไม่ใช่เหรอ เออ ลองชิมดูซิใช้ได้ไหม อันนี้ปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะ อ่า หอมพริกน้ำส้ม รสชาติจัดจ้านลงตัวโดยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม
เติม ต้องลองชิมเนื้อแล้ว เอาเนื้อ

เนอะ เปื่อยนะเปื่อย อ่าเนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อย เนื้อเปื่อยเนี่ย เราตุ๋นจนมันไม่เหนียวแล้วอะ
ตั้งแต่ตีห้ามาถึงตอนประมาณแปดโมงก็เอาขึ้น

พวกเอ็นต่างเนี่ยถูกความร้อนย่อยสลายจนมันนุ่มหมดเรียบร้อยแล้ว
กับจานนี้นี่พิเศษใหม่ล่าสุดเลย ใช่ล่า
เนื้อโกเบ และเนื้อน่องลายนะครับผม ใช่
อันไหนน่องลายอันนี้น่องลาย อันนี้น่องลายนี่น่องลาย เอ่อน่องลายลองลอง
จ้ะจะลองทานที่น่องลายจะกรอบ อืม กรอบ แล้วก็มีความ เหนียวนุ่มอยู่ในตัว
ค่ะ แต่ไม่แต่ไม่เหนียวถึงขนาดนี้เคี้ยวไม่ได้เลยอ่าอันนี้คือสดสดเลย
เราไม่มีการปรุงอะไรทั้งสิ้น และนี่ก็คือเนื้อโกเบ ไม่มีการปรุง
เนื้อโกเบจะนุ่มกว่าเนื้อสด
นุ่มจริงจริง
แม่ของความรู้สึกก่อนว่า เราเนี่ยเป็นต้นตำรับของก๋วยเตี๋ยววัดดงเลยจริง
แต่ในปัจจุบันเนี่ยมีคนนำเอาชื่อนี้ไปใช้กันอย่างกว้างขวางมากมาย

เพราะว่าเข้าไปทำหากินดีแล้ว

เหมือนกันเป็นห่วงว่าทำไม่เหมือนกันตอนนี้เราคิดว่า ลูกค้ารู้แล้วนะคะ

อาชีพนี้ต้องอดทนนะพูดกันตรงถ้าไม่อดทนก็ทำไม่ได้

ไม่ว่าหั่นเนื้อลวกก๋วยเตี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยวรับลูกค้าอะไรต้องเป็นทุกทุกอย่าง
เมื่อกี้เห็นผมในร้านเนี่ยเต็มไปเลยคนดังเต็มไปหมดเลย

ผู้ว่าเนี่ยมาบ่อยนะแล้วก็อย่างพิษณุเครืองามก็มาบ่อย
ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าดาราเนี่ยก็มากันเต็ม

จากเมนูของก๋วยเตี๋เนื้อแล้วเรายังมีเมนูอะไรอีก

ถ้าเนื้อเต๊ะนี่ไม่ไม่ทานเนื้อเต๊ะนะเท่ากับมาเลยมาร้านนี้

ไม่มีใครเหมือนอ่าไหนไหนขอดูหน่อยสิเนื้อสะเต๊ะ
ฮะโอ้

เอาเลยชิมเลยชิมเลยลองซิว่าเป็นยังไง ทำไม
แต่ไม่ได้ทานเนื้อเต๊ะก็ไม่ได้มาถึงร้านนี้
อืม มันนุ่มมากเลยนะ

ตอนนี้เราก็ได้รู้นะครับเรื่องราวความเป็นมาของ
เตี๋ยววัดดงมูเล็ตที่เป็นต้นตำรับจริงของประเทศไทยนะครับผม

เส้นพันนกดูรายการเสร็จสามารถมาทานได้เลย
ดูรายการเสร็จก็มากินกันได้เลย รับประกันความอร่อยแน่นอนนะครับผมวันนี้ ใช่
ขอบคุณคุณแม่มากเลยครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
การเดินทางค้นหาเมนูเส้นอนาชาติในวันนี้เรียกได้ว่าครบทุกรสชาติจริงๆเลยนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวแบบไทยประยุกต์พาสต้ารสชาติระดับโรงแรมห้าดาว
แต่อร่อยในราคาแบบสบายกระเป๋า
และก๋วยเตี๋ยวเนื้อในตำนานที่ยกทั้งความรู้และความอร่อยมาเปิดเผยกันแบบไม่มีกั๊ก
แนะนำว่าให้คุณผู้ชมหาโอกาสมารับประทานกันให้ได้นะคะ
ส่วนเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์สัปดาห์หน้า
เราจะพาไปออนทัวร์ค้นหาเรื่องราวของเมนูบะหมี่กรอบราดหน้าสไตล์ฮ่องกง
และหมี่อีฟู้กุ้งแม่น้ำจากร้านหมานฟู้หยวน
ทันทันเมนจากร้านทงจิงกันราเมน
และปิดท้ายด้วยเมนูพาทิซิโอเส้นพาสต้าอบสไตล์กรีกแท้ๆที่ร้านโอลิฟ
รับประกันความอร่อยทุกเมนูเลยล่ะค่ะ